ใครบอกว่าสวยทำงานเก่งชีวิตจะเพอร์เฟค

เดี๋ยวเรามาย้อนดูประวัติเรื่องราวความรักของเธอกันค่ะ
คุณปูประยาเข้ามาตอนอายุสิบห้าปีนะ
แต่ว่าดีกรีความแซ่บของนางเอกลูกครึ่งคนนี้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ารุ่นพี่ร่วมวงการเลย
มาดูกันจากลิสต์รายชื่อของหนุ่มที่เธอประกาศชัดนะเธอเป็นคนชัดเจนนะ

คนแรกไล่มาเลยคิดถึงใครดี

ไงร้ายก็รักนะเกเรอย่างไรก็รักนะแต่งให้เลย
ทิ้งไว้ให้เป็นอนุสรรักเขาว่าอย่างนั้น
ผ่านไปได้หกเดือนคนโสดมันกำลังเนื้อหอมเอายังไงต่อดีล่ะ
ต้องบอกเลยว่าประกาศคบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มรุ่นพี่นัทสารศาสตร์ค่ะ
ก่อเป็นตำนานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
แต่หลังจากประคองรักทั้งน้ำตามาได้สองปีเท่านั้นปิดฉากกันไปกับรักสามเศร้าค่ะ
และต้องที่บอกว่ามันมีเรื่องรักสามเศร้ามานี่มีคนเข้ามาแล้วนะ
สามเศร้าเราสามคนก็เพราะว่าช่วงเวลาที่เธอกำลังระหองระแหงกับนัทสารศาสตร์เนี่ย
ว่ากันเลยว่าช่วงนั้นฝ่ายชายตามรับตามส่งหวังจะพิชิตใจหน้าดู
ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวกันหน้าสื่อเลยคุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้นะ
แต่รักต่างวัยในครั้งนี้คบกันได้ไม่นานค่ะผ่านไปได้แค่ปีเดียวเท่านั้น
ความห่างนะตอนนั้นคุณปูไปเรียนต่างประเทศไปเรียนต่อ
ก็เลยทำให้ทั้งคู่เลิกรากันไปค่ะ
ต่อมาไฮโซรายใหม่โอ้ยมีแต่ไฮโซ
ไฮโซรายใหม่ได้ครองหัวใจมานะคะก็คือเพื่อนเก่าที่เจ้าตัวบอกว่ารู้จักกันมานานแล้ว
นั่นก็คือไฮโซขุนพลอิสระ
คู่นี้ก็นานอยู่นะบ่มรักกันมาสี่ปีค่ะ
จนกระทั่งได้มาปลูกต้นรักกับไฮโซโน้ตวิเศษนะคะ
รายนั้นเลิกรากันไปกับแฟนสาวซุปตาใครล่ะอ้ำพัชราภา

ตอนนั้นก็เลยมีกระแสเหมือนกันว่าเกาเหลากันดีคู่นี้
ค่ะคุณปูกับคุณอ้ำเกาเหลากันหรือเปล่า
แต่จริงเขาก็เคลียร์กันชัดว่าไม่มีอะไรนะฮะ
ซึ่งความสัมพันธ์ของคู่นี้ดูแล้วแหมราบรื่น

เอาล่ะคุณโน๊ตนี่น่ะน่าจะเป็นรักสุดท้ายของคุณปูคุณปู

เขาบอกว่าเมื่อก่อนคุณปูปรายาดูลุคแบบไม่ใช่แบบนี้

แต่พอตั้งแต่คบคุณโน๊ตเธอปรับลุคตัวเองใหม่
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานดูแลสุขภาพ

คือคิดว่าเธอจะเป็นสะพ้ายเล็กแล้วนะ

ใช่แล้วก็เขาบอกว่าคิดว่าจะตามติดมากันกับคุณชมพู่
แต่ว่าอาจจะถึงคราวปิดตำนานว่าที่สะพ้ายหมื่นล้านเข้าซะแล้วค่ะ

ยังไม่ชัดเจนต้องบอกว่าเดี๋ยวรอคำตอบกันดีกว่า
พรุ่งนี้เชื่อว่าจะมีคำตอบหรือไม่
ก็อาจจะมีแต่ความเงียบให้ไปคิดคำตอบกันเอาเองต่อแล้วกัน

จริงบางทีเรื่องราวที่บางทีไม่สบายใจ

ตอบไปด้วย ค่ะ ได้อีกสักประเด็นอีกถ้าอย่างนั้น